พี่ปังต่างจากชีวิต

ว่าทีมของพี่ปังประกาศิษย์

อย่ากดผมลงสิครับไม่เอาฮะอยากจะรับเป็นลูกศิษย์เลยไง
นี่ขนาด ขนาด ลูกศิษย์ยังกดขนาดนี้ จะรับไปรู้

หนึ่ง สองหรือว่าสี่ครับ

เหมาะมากบอกตรงครับผมเหมาะ

เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม

คำถามของทีมพี่ปังในรอบนี้คือ

เปิดศึกวันทรงตัว

ฮิปโปโปเตมัสตอบ

โอ้ โอ้ย
อืม โค โค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาดูสภาพของคุณกวงกันอีกทีครับ

รอใส่บาทตอนเช้ามืดยังไงอย่างนั้นเลย

พอเครื่องเล่นของเราเอียงขึ้น

เอียงขึ้นโอ้

เอ้ยล่วงไปแล้ว

อย่างเช่นกระรอกนะฮะ

ฮิปโปโปเตมัสนะฮะ ตอบ

คุณกวงทำไปห้าคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกสี่สิบวินาที

วินาทีเหลือไว้ให้พี่ปังบ้างนะ

พี่ดิ๊ก ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว ครับผม

อีกา ตอบ อืม ผิดครับ
หมูป่าตอบสุนัขจิ้งจอกตอบ

ก กระรอกบินตอบ ถูก
บางตอบ
มาดูลีลาของคุณนิกคงจะคันยิกยิกกันครับ

เขาแล้วก็รู้เลยครับว่าพี่เขาเนี่ย

หน้านิ้วคิ้วขมวดขนาดนี้

ค้างคาวกระรอกบิน

คุณนิกทำเพิ่มไปอีกหกคะแนน

กับเวลาที่เหลืออีก ยี่สิบสี่ วินาที

ถ้าเขาสามข้อหรือสี่ข้อนี่เขาชนะเรานะ

เนี่ยอย่างเงี้ยก็ชอบเป็นข่าวอาจารย์อะครับผม
คือไม่ได้ชอบนะครับเป็นเองครับผม อะ

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ตอบ จิงโจ้ตอบ ถูก

เราอยู่ไม่นานอย่างที่คิด
แต่ว่าพี่เนี่ยตอบได้เพลิน

และก็ตอบไปได้ทั้งหมดสี่ข้อ

ไปฟังเฉลยกันดีกว่าครับ

ไม่รู้ครับ
หมายถึงก็เป็นไปตามเกมอย่างนี้ครับผม

เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดนะฮะนะฮะ

เป็นช้างและจิงโจ้นะครับผม

ทีมพี่ปังรับไปเลยสองหมื่น
เป็นที่รู้กันว่าอาจารย์ปัง

ก็เข้าไปลุ้นเลยฮะรอบโบนัสคูณสอง

สามหมื่นจะกลายเป็นหกหมื่นหรือเปล่า

เอาละครับกลับเข้ามาดูกันนะฮะว่าทีมของพี่ปังประกาศิษย์จะทำได้กี่คะแนนนะฮะสำหรับเกมไม้กระดกอย่าตกซี่ นะฮะ ครับ

สำหรับเกมไม้กระดก โอ้โหลิ้น ไม้มันกระดกลิ้น โอ้ลิ้นดีมาก

ครับผม ลูกศิษย์ลูกศิษย์ อาจารย์ อาจารย์ จะอย่ากดผมลงสิครับ ไม่เอาฮะแหม่อยากจะรับเป็นลูกศิษย์เลยไงอยากจะรับ เป็นลูกศิษย์นี่ขนาด ขนาดลูกศิษย์ยัง
กดขนาดนี้ ไม่อยากจะรับเป็นลูกศิษย์เลย นะฮะมาเลือกหมวดดีกว่าฮะอาจารย์เชิญครับอาจารย์หนึ่งสองหรือว่าสี่ครับ อะไรก็ได้ เอาสี่เหมือนเดิมครับผม สี่ได้หมวดสัตว์ โอ้โหเหมาะมากเลย เหมาะมาก
จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม

คำถามของทีมพี่ปังในรอบนี้คือ

เปิดศึกวันทรงตัว

ฮิปโปโปเตมัส ตอบถูก

โอ้ย โค อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดูสภาพของคุณกวงกันอีกทีครับ

ชิลเหมือนนั่งอยู่ริมตลิ่งรอใส่บาตรตอนเช้ามืดยังไงอย่างนั้นเลย

เครื่องเล่นของเราเอียงขึ้น

ก็ชิวไม่ออกร้องออกมาว่า
เอ้ยล่วงไปแล้ว
ไปได้หลายข้อเลยนะฮะ อย่างเช่น
กระรอกนะฮะ ตอบว่า ได้คะแนนนะฮะ ครับถูกครับ
ฮิปโปโปเตมัสนะฮะตอบ ถูกอันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน สิงโตเลี้ยงลูกด้วยนมไหมถูกครับ ครับ
ถูกครับ ได้คะแนนนะฮะผีเสื้อ

นกฟลามิงโก้ล่ะอยากเห็นนมนกจังเลยอะ

นกไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะ นกฟลา มิงโก้นะครับผมครับผม

คุณกวงทำไปห้าคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกสี่สิบวินาที

วินาทีเหลือไว้ให้พี่ปังบ้างนะ

พี่ดิ๊ก ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว ครับผม

อีกา ตอบ ผิดครับ

ค้างคาวตอบ ถูก

ถูก บางตอบ
ก
ตอบ

พี่เขาเนี่ยกำลังสนุกสนานมากจริง

นี่ดูหน้านิ้วคิ้วขมวดขนาดนี้

ต้องตบมือจริง ๆอย่างเช่นหมูป่าสุนัขจิ้งจอกนะฮะค้างคาวกระรอกบินเก่งมาก
เลี้ยงลูกด้วยนมหมดเลยถูกหมดเลยนะฮะทำไปหกข้อหกคะแนนนะครับ ใช่
คุณนิกทำเพิ่มไปอีกหกคะแนนรวมมีสิบเอ็ดคะแนนกับเวลาที่เหลืออีกยี่สิบสี่วินาที
คุณครับ มีอะไรจะพูดกับอาจารย์ปังไหมฮะถ้าเขาสามข้อหรือสี่ข้อนี่เขาชนะเรานะ

คือไม่ได้ชอบนะครับเป็นเองครับผม อะ
พร้อมนะอาจารย์ปัง ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว ครับผม

ตุ่นปากเป็ด ตอบ ถูกถูก
ช้างตอบ ถูก

วานจิงโจ้ตอบ ถูกถูก

พี่ปังคัสโนวาตัวพ่อของเราอยู่ไม่นานอย่างที่คิด
แต่ว่าพี่เนี่ยตอบได้เพลินตอบได้สบายใจ
และก็ตอบไปได้ทั้งหมดสี่ข้อ

ไปฟังเฉลยกันดีกว่าครับ

ใจร้ายกับน้องอะ

หมายถึงก็เป็นไปตามเกมอย่างเงี้ยครับผม อ่า

เป็นช้างและจิงโจ้นะครับผม

ทำไปได้สิบห้าข้อสิบห้าคะแนนนะครับ
ทีมพี่ปังรับไปเลยสองหมื่น

ช่วงหน้ามาดูกันครับว่า